เมื่อวานคงจะได้เห็นคลิปในโซเชียลกันแล้วแหละที่มีพระเป็นพระแบบรุ่นดังเลยนะคะ
องค์จิ๋วเล็กเนี่ยนะ ใช่แล้วราคาแพงมากพี่ก๊อฟ
คนเล่นพระจะรู้ราคาแบบหลักแสนเลยอะนะคะเซียนพระคนนี้เจ้าของพระเครื่องตัวนี้ค่ะ
น้ำตาตกเลยนะคะเพราะว่าตัวพระเครื่องเนี่ยตกลงไปในช่องบันไดเลื่อน
ที่แบบระหว่างสองสามขั้นของบันไดเลื่อนเนี่ยสุดท้ายตอนนี้ต้องมีการงัดแงะงัดแงะ
เพื่อที่จะเอาพระเครื่องขึ้นมาแต่แงะได้ไหมเจอไหมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนาทีเกิดเหตุก่อนค่ะ
โอ้โหคือด้วยความที่บันไดเลื่อนตรงบันไดมันเป็นช่องเล็ก
ค่ะ มันก็พอทำให้พระองค์จิ๋วๆเนี่ยลอดตกลงไปได้ ใช่
แล้วคือตกลงไปในบันไดเลื่อนอะพี่ก๊อฟก็ไม่รู้ว่ามันจะหล่นลงไปตรงช่วงไหนยังไงอะ
การการรื้อบันไดเลื่อนนี่เรื่องใหญ่นะ ใช่ แล้วงบประมาณในการรื้อบันไดเลื่อนนี่ก็มหาศาลเหมือนกัน
เห็นบอกว่าพระพระเครื่องเนี่ยที่ตกลงไปอะค่ะเป็นพระเครื่องที่แบบมูลค่าแบบแพงมาก
แล้วองค์เล็กๆเลยนะคะเป็นพระปรกใบมะขามองค์จ้อยของหลวงปู่ทิม
วัดระหารไล่ ที่เซียนพระเขาทำหล่นลงไปใครที่แบบเคยเล่นพระเครื่องหรือว่ารู้เรื่องพระเครื่องก็จะรู้ว่าราคาสูงมาก
เป็นแสน ถูกต้องและนี่คือบันไดเลื่อนในห้างพันทิพย์งามวงวานของกรุงเทพของเราเนี่ยแหละนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการเร่งค้นหาตั้งแต่วันที่ตกลงไปแล้ว ตั้งแต่วันที่พระเครื่องตกลงไปอะค่ะ
จนกระทั่งล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบอีกทีที่ห้างแห่งนี้แหละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเจอพระเครื่องหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับหนึ่งในเซียนพระซึ่งเขาเปิดร้านเซียนพระอยู่ในห้างพันทิพย์จุดนี้นะคะ
ก็คือคุณทศธรรมขุนอินโพวัย ยี่สิบหก ปี หรือว่าคุณเจดาวเทียมเซียนพระหลวงปู่หมุนค่ะ
เขาเปิดร้านพระเครื่องในห้างพันทิพย์นั่นแหละเขาเป็นคนถ่ายคลิปด้วยแล้วก็เป็นคนนำคลิปมาโพสต์ในโซเชียล
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะไอ้ตัวเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
แต่ว่าเขาเพิ่งนำคลิปมาโพสต์เมื่อวานจนกลายเป็นกระแสในไวรัลนะคะ
ทีนี้เขาเล่าย้อนกลับไปว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์วันเกิดเหตุเนี่ย
เขากำลังเปิดร้านอยู่ตามปกติเลยแล้วจู่ๆไฟฟ้าทั้งห้างเนี่ยดับหมดเลยนะคะ
แล้วคนก็ไปมุงดูอยู่ที่บริเวณบันไดเลื่อนชั้นสามเยอะมาก
เขาก็เลยตัดสินใจเดินไปดูจนกระทั่งรู้ว่ามีเซียนพระคนหนึ่งเนี่ยทำพระปกใบมะขามองค์จ้อยของหลวงปู่ทิมน่ะ
หล่นลงไปในบันไดซึ่งราคาแบบหลักแสนเลยนะคะ
ก่อนที่เจ้าตัวที่เป็นเซียนพระคนที่เป็นเจ้าของพระเนี่ย
จะมีการกดปุ่มหยุดบันไดเลื่อนแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ห้าง
ขอความช่วยเหลือในการที่จะงัดบันไดเลื่อนขึ้นมา
เพื่อค้นหาพระเครื่องตรงนั้นซึ่งหาเกือบชั่วโมงนะ
ก็ไม่เจอนะคะอะไหนลองฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
มุงกันอยู่ตรงบันไดเลื่อนตรงนี้นะครับ
มุงกันแล้วก็เหมือนเห็นช่างกำลังแกะบันไดเลื่อนอยู่
ผมก็แบบไปดูไปดูเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยเข้าไปหาครับเห็นเขากำลังเหมือนหาอะไรอยู่บางอย่าง
ไฟฉายอะไรกันก็เลยเข้าไปถามไปถ่าย

ก็เหมือนมีคนบอกว่าพระเขาหล่นเป็นปกจ้อยปู่ทิม
พระเล็กมากนะครับเล็กกว่านิ้วมืออีก
ก็เขาบอกว่าพระเล่นกันเป็นแสนเลย
ผมว่าโอ้โหเออพระพระหล่นเนอะก็เลย
ก็เลยดูครับว่าเขาทำยังไงจะเจอกันไหม
ก็เลย เท่าที่เห็นเหตุการณ์ก็คือพี่เขาเนี่ย
กำลังค่อยๆที่จะส่องไฟฉายเปิดหาจากข้างบนกับข้างล่าง ครับ
ก็เลยถามพี่เจ้าของพระครับแล้วถามคร่าวเขาก็บอกว่า
เขาเนี่ยกำลังเดินลงบันไดเลื่อนวันนั้นเป็นบันไดเลื่อนขาลง
เดินลงบันไดเลื่อนแล้วก็เหมือนกับว่าเดินได้สองสามขั้น
แล้วพระเขาหล่นเขาบอกเขาไม่รู้นะว่าหล่นตรงช่องไหน
แต่ว่าได้ยินเสียงดังแกรกอะไรอย่างนี้เหมือนพระหล่นอะ
เขาก็รีบลงไปเตะปุ่มบันไดเลื่อนนะครับ
พอหยุดแล้วทีเนี้ยมันก็ดับทั้งห้างเลย อ๋อก็เลยเป็นที่มาของไฟดับ ครับ
ล่าสุดก็ไม่เจอพระเครื่องนะคะแล้วก็ยุติการรื้อบันไดเลื่อนแล้วแหละ
เพราะว่างบประมาณแล้วก็ทุนในการรื้อบันไดเลื่อนค่อนข้างสูง
แต่คนเห็นเหตุการณ์แล้วก็ตัวเซียนพระก็เชื่อว่า
ตัวพระน่าจะอยู่ในช่องหรือว่าในอะไหล่ในด้านในบันไดเลื่อนนั่นแหละ

ไปหน่อยเนอะ อืม ค่ะ อืม